ตลอดข่าวช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยว
แบบน้องใบตองที่หนีเราไปเที่ยวนี่แหละ

ไม่ว่าจะไปที่ไหนไปเที่ยวตอนนี้ก็อิจฉาหมดนะครับ
เพราะว่าบรรยากาศสบายเย็นไปเที่ยวที่ไหนก็ดูดี
เอาล่ะคุณผู้ชมถ้าไปเที่ยวที่ไหนมา

บรรยากาศมันสวยสดงดงามอย่างไรนะครับ

อุทยานภูหินร่องกล้าที่นี่

และหนาวก็เกิดการเปลี่ยนแปลงของใบไม้
เมเปิ้ลสีทองไม่ต้องไปไกลถึง

ไม่ต้องไปภูหินร่องกล้าพิศนุโลกก็มีค่ะ
ที่ไม่ต้องไปเนี่ยไม่มีเงินจะไปนะครับ
แต่อยู่ที่นี่ที่ประเทศไทยของเราก็มีเหมือนกัน
ใช่ ไปแคนาดามาแล้ว
แล้วก็ไปดูที่นี่ไงเหมือนกัน

เมเปิ้ลสีทองชาวบ้านชาวบ้านเขาเรียกว่า

เป็นความงดงามที่หาชมได้ยาก
ต้องใช้ความพยายามในการเดิน

ถึงจะพบเห็นใบเมเปิ้ลสีทอง
อารามในพื้นที่อุทยานภูหินร่องกล้า

หรือว่าครูเทียนแห่งโรงเรียนบ้าน
ห้วยน้ำใสสาขาร่องกล้าวิทยา

เปิ้ลสีทองแล้วยังมีเมเปิ้ลสีแดงด้วยนะที่ผลัดใบร่วงหล่นลงสู่พื้นกระจายทั่วบริเวณค่ะเขาบอกว่าจุดนี้ที่เขากระจายทั่วบริเวณ
ถือว่าเป็นจุดดึงดูดความสนใจ
นักท่องเที่ยวที่ตั้งใจมาชม

คือที่ที่เดียวมีหลายอย่าง

ดอกซากุระเมืองไทยนี่เขาบานอยู่ตรงจุดที่เรียกว่าภูลมโลนะคะ
เขาก็มาแวะดูที่เดียวเห็นสามอย่างเลย
อกจากนี้มีอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยว
เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านระแวกนี้ด้วยนะ

ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นรอยพระพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์
จึงมักจะมาสักการะขอพรกันเป็นประจำนะคะ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะไป
ไปดูใบเมเปิ้ลสีทองสีแดงเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าจะต้องเช่าชอบแนวผจญภัยเดินป่า
ไปดูกันได้แต่ว่าติดต่อไปก่อนนะคะ

หมายเลขโทรศัพท์นะคะก็คือเบอร์ของครูเทียน

ครูเทียนนะคะ ศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า สาม เจ็ด หก ค่ะ

เพราะว่าถ้าไม่มีคนนำไปก็อาจจะหลงได้นะ

ใบเมเปิ้ลสีเหลืองสีทองสีแดงให้ดู
พายไปกับครูเทียนชี้จุดไปถึงเลย
เอาเป็นว่าถ้าจะไปเดินป่าคุณผู้ชมไปกับคนที่เขารู้จริง

เพราะว่าท่านหลงป่าเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ไม่เห็นอะไรเลยอีกนาน
ใช่ เอาล่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวเขาบอกว่าแปลกประหลาดนะครับ
เพราะว่าหมู่บ้านนี้เขานอนกันไหวคุณน้องดาว
เรียกน้องดาวดีกว่านอนกี่โมงปกติ

ใช่เพราะว่าที่นี่ที่จะพาไปที่จังหวัดเลยเขาบอกว่านอนกันไวมากคุณผู้ชมครับ

โมงที่เขานอนหมู่บ้านปิดเงียบกิ๊บ

เหมือนคุณชนะเลยตื่นตีสองเท่ากันเลยเนี่ย
มาเข้าห้องน้ำแล้วก็นอนต่อ

ที่นี่ครับหมู่บ้านนาลุ่มหรือว่าบ้านนาพึงหมู่หนึ่งนะครับ
ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลนาฟึงอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย
ที่นี่แหละถูกมองว่าเป็นหมู่บ้านประหลาดครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าชาวบ้านที่นี่จะนอนหลับพักผ่อนกันตั้งแต่ก่อนหกโมงเย็น
และจะตื่นนอนในช่วงเวลาตีสองครับ
เรื่องนี้ครับผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถาม
คุณตากิ่งยศปัญญาวัยเก้าสิบสองปีนะครับ
คุณตาก็เล่าว่าหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยมีอยู่เพียงสิบครอบครัว
อาศัยอยู่บริเวณด้านหลังวัดโพชัย
เป็นหมู่บ้านเดียวนะครับที่ไม่เหมือนหมู่บ้านอื่นในอำเภอนาแห้ว
กิจวัตรประจำวันของชาวบ้านที่นี่เรียกได้ว่าสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบรุษ
ก็คือจะนั่งทานข้าวมื้อเย็นกันตอนสี่โมงเย็น ของทุกวัน
จากนั้นปิดประตูบ้านแล้วก็นอนหลับกันเลยห้าถึงหกโมงเย็นนั่นแหละ
ช่วงเวลานี้หลับกันแล้วตอนเย็นเนี่ยดูดิดูตามภาพปิดประตูปิดม่านเงียบกิ๊บ
หกโมงเย็นแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นหน้าหนาวทั่วไป
หน้าหนาวนี้อาจจะมืดเร็วหน่อยก็เข้าใจได้นะ
แต่บางฤดูกาลหกโมงนี่จ้าเลยนะ
โอ้โหที่นี่เขานอนไวแล้วเขาบอกว่าตื่นนอนเนี่ยเวลาตีสองด้วย
โอ้เป็นอย่างนี้มาทุกวันแล้วไม่เชื่อไปลองฟังเสียงดูครับ
คือเท่าที่นอนแต่วัน แล้วก็ปิดประตูแต่วันเนี่ย
เนื่องจากว่าเคยปฏิบัติมาตลอด
เนื่องจากกิจวัตรในในบ้าน เราทำเสร็จแล้วไม่มีอะไรแล้ว
แล้วก็บุคคลข้างนอกที่จะมาคุยมาอะไรนะครับ

เพราะนั้นถึงปิดบ้าน แต่วัน

พอบ่ายสี่โมงครึ่งหรือห้าโมงเนี่ย
อย่างช้าก็ห้าโมงครึ่ง ก็ทานข้าวแล้ว
ทานข้าวตอนเย็น ทานข้าวเสร็จก็ไม่มีธุระอะไรก็เข้านอน

เมื่อสักครู่แอบอ่านทางไลน์มีคุณผู้ชมส่งมาบอก
ผมตื่นตอนห้าทุ่มมาดูคุณสุพัสราหรือว่าน้องดาว

งั้นแสดงว่าหมู่บ้านนี้จะต้องได้ดูรายการเช้าสดใส

เอาล่ะนอกจากนี้คุณตากิ่งบอกว่า
ทำกิจวัตรประจำวันแบบนี้มาโดยตลอด
รวมถึงภรรยาคู่คิดคู่ใจด้วยนะครับ

คือคุณยายทรัพย์อายุแปดสิบเจ็ดปี
นี่แหละภรรยาของคุณตากิ่งนะครับ

ปัจจุบันภายในหมู่บ้านส่วนใหญ่จะเหลือเพียง

ส่วนคนหนุ่มสาวเนี่ยก็จะย้ายออกไปสร้างครอบครัวใหม่กัน
เพราะว่ากิจวัตรแบบนั้นมันคงไม่เหมาะกับคนหนุ่มสาวเท่าไหร่
ส่วนที่มาของพฤติกรรมที่ดูเหมือนแปลกนะครับ
คุณตากิ่งเนี่ยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกุศโลบายของบรรพบรุษ
เนื่องจากหมู่บ้านนารุ่มนั้นตั้งอยู่ด้านหลังวัดโพชัย
เมื่อมีคนนำศพมาเผาก็ต้องนำอัฐิหรือกระดูกของคนตายมาไว้ที่วัดด้วย
ดังนั้นผู้ใหญ่ในสมัยก่อนจึงหลอกลูกหลานให้กลัว
พร้อมกับฝึกนิสัยให้นอนแต่หัวค่ำแล้วก็ตื่นมาตอนเช้านั่นเองนะครับ
น่าจะเป็นเช้ามืดเลยแหละตีสองตื่นมากลางดึกเลยนะ
ลองดูนะคะใครที่แต่ว่าอยากจะลองดูก็ลองได้
เพราะว่าพอนับชั่วโมงไปแล้วก็ได้แปดชั่วโมง
แปดชั่วโมงก็โอเคเนอะตื่นตีสองตื่นตีสองหลายที่ยังไม่ปิดยังไปได้ต่อ
หมายถึงร้านอาหารใครที่ตื่นมาแล้วหิว
ร้านข้าวต้มยังเปิดอยู่ นะคะเอาพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อ ครับผม
ชื่อว่าภูผาทอกถ้าจะไปต้องใช้คำว่าพิชิต
ทั้งสวยทั้งหวาดเสียว มันจะเป็นยังไง โอ้โห
อย่างนี้มารวมอยู่ด้วยกันนะคะวันนี้
ตลอดหาเรื่องคุณยุธยาตุ้มมีพาไปค่ะ
ตลอดหาเรื่องวันนี้พาเข้าวัดเข้าวากันหน่อยนะครับ
เพราะว่าเข้ากับหน้าตาธรรมธรรโมอย่างผมจริงๆ
ไปกันที่วัดเจติยาคีรีวิหาร อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬครับ

เพื่อศึกษาเส้นทางธรรมของพระอาจารย์จวนอดีตเจ้าอาวาส
ผู้สร้างวัดภูทอกแห่งนี้
มาถึงแล้วก็สักการะอธิธาตุพระอาจารย์จวน
ที่เจดีพิพิธภัณฑ์กันก่อน ก่อนจะขึ้นไปบนภูทอกครับ
นี่แหละครับก็คือจุดเริ่มต้นที่จะขึ้นไปบนภูทอกนะครับ
ตอนนี้ร่างกายพร้อมแล้วครับ ลุยกันเลย
ชั้นสองแล้วครับ สบายๆ หอบนิดหน่อย

ผมเดินขึ้นไปถึงชั้นห้ายังไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับ

จะมีสาราขนาดใหญ่พระพุทธรูปกุฏิสงฆ์

นำโดยพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตและลูกศิษย์

ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกหลายท่าน

พื้นที่โดยรอบสะอาดกว้างขวาง

ซึ่งมีพระสงฆ์คอยปัดกวาดดูแลอยู่ทุกวัน
เห็นแบบนี้แล้วใครที่ไปภูทอก
อย่าทิ้งขยะหรือว่าทำให้สถานที่สกปรกเด็ดขาดเลยนะครับ
จากชั้น ห้า เราก็เดินไปรอบๆภูทอก

เป็นสะพานไม้ทอดยาวลัดเลาะรอบเขา
ทำให้ที่นี่ถือเป็นสถานที่มหัศจรรย์
ชวนให้หลายคนไปพิสูจน์ร่างกายและก็จิตใจ
เดินขึ้นภูทอกที่มีทั้งหมดเจ็ดชั้นด้วยกัน
โดยเฉพาะทางเดินไม้รอบภูทอก
บอกได้เลยว่าหวาดเสียวสุดๆ

แต่ต้องแลกกับความเสียวนิดนึงนะครับ
นี่คืออ่างเก็บน้ำบ้านต้องบ้านนาต้องนะครับ
นี่แหละครับ Amazing บึงกาฬ

และแล้วก็มาถึงจุดชมวิวสูงที่สุดบนภูท่อครับ ถือว่าภารกิจตลอดหาเรื่องของผมในวันนี้สำเร็จแล้ว เย้
บอกเลยว่าที่นี่ทำให้รู้สึกสงบอย่างบอกไม่ถูก
หลายๆคนเห็นแล้วก็อยากจะมาเที่ยวที่นี่ใช่ไหมล่ะครับ

แต่ละฤดูกาลจะสวยงามแตกต่างกันไป
แต่ที่สำคัญขอให้ระลึกอยู่เสมอว่า
ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ

หากมาที่นี่ต้องไม่ส่งเสียงดังรบกวน
ไม่ทำลายธรรมชาติด้วยนะครับ

วิวมันสูงขนาดนี้ไม่สั่นได้ไงล่ะคุณ
สั่นแต่สั่นสู้นะเพราะขึ้นไปแล้วสวยจริงนะ
คุณยุธยาเขาบอกว่าเหนื่อยแต่คุ้มไง
ตัวผมเนี่ยเป็นคนกลัวความสูง
เจอความสูงไม่ได้ขาที่สั่น
ไม่ไหวไม่ไหวแต่ว่าที่นี่นะคะต้องย้ำว่า
อาจจะไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวที่เปิด
เพราะว่าเป็นสถานปฏิบัติธรรมเป็นวัดนะคะ
เพราะฉะนั้นใครที่อยากไปเที่ยวก็แวะทำบุญด้วย
และที่สำคัญช่วงเวลาของการเดินไปก็
หนึ่งระมัดระวังและอย่าส่งเสียงดัง
ระวังงูไง ที่สำคัญ
คือทั้งสูงและต้องกลัวงูแล้วต้องระวังงูด้วย

ใครที่เป็นแฟนพันธ์แท้ของหอยพลาดไม่ได้

เพราะเรามีเรื่องของหอยหอมมาฝากคุณผู้ชม